สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
ก็คงต้องติดตามผลงานของทีมชาติไทยกันต่อเมื่อวานนะครับ
มีการประชุมเรื่องของรูปแบบที่จะวางโครงสร้างในการทำเป็นคล้ายสภาปฏิรูปฟุตบอลไทย
นะครับเพื่อที่จะให้เกิดความถูกต้องในการบริหารงาน
มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ถูกต้องสักทีเดียวแต่ว่าอยากให้มีรูปแบบในการเดิน
ไปตามข้อตกลงที่มีการเขียนกันไว้นะครับที่ทั่วโลกเขาใช้กันประมาณนี้
จะได้มีหลักการในการทำงานอย่างที่หลายคนไม่ต้องบอกว่าเราไม่มีรูปแบบ
ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับแล้วก็กำลังใจตอนนี้ถือว่าล้นหลามเลยทีเดียวครับ
ไปดูเมื่อวานนะครับเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานที่ผ่านมา
ครับคนนักเตะทีมชาติไทยชุดสู้ศึกฟุตบอลโลก
สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายก็เดินทางกลับถึง
ท่าอากาศยาสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็มีซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองนะครับ

แล้วก็มีคนนี้ครับนายกระจรเจียรวนล
ผู้จัดการทีมก็นำนักเตะออกจากอาคารผู้โดยสาร
ซึ่งทางด้านนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็เดินทางมารับนักเตะด้วยตนเอง
กลางสื่อมวลชนและกลุ่มแฟนบอลจำนวนหนึ่งที่มารอรับนะครับ
เขาก็อยากให้แฟนนะครับให้กำลังใจนักเตะทุกคน
แล้วก็บอกว่านักเตะทุกคนทำเต็มที่แล้ว
สิ่งสำคัญเนี่ยตอนนี้กำลังใจมันเป็นการขับเคลื่อนอย่างดีนะครับ
เพื่อทำให้นักเตะนั้นสามารถมีพลังในการสู้ต่อในเกมที่เหลือ
ว่าเราจะเข้ารอบหรือว่าไม่เข้ารอบก็ตามครับ

มาตรฐานทีมไทยยังห่างชั้นกับทีมชั้นนำต่างของเอเชีย
ซึ่งหวังว่าแฟนบอลยังคงหนุนหลังยามที่นักเตะนั้น
กลับมาเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ให้กับทุกคนตามเชียร์กันต่อไปครับ
ฉะนั้นวันนี้น้องนะครับได้ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ ยี่สิบสาม คนที่ไปยังไม่มีใครเคยผ่านเข้ารอบนี้นะมานะครับ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเจอของแข็งจริง
แน่นอนนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือความแข็งแกร่ง

ผมก็คิดว่าวันนี้น้องทุกคนบอกว่าอยากจะขอทำให้เต็มที่กับแมทในบ้าน
ให้แฟนบอลยังหนุนหลังนะครับ
วันนั้นเราอยากเห็นคนมาเชียร์เต็มสนามกับออสเตรเลีย
จิกายนครับจะเจอกับทีมชาติอิหร่านนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ ย้ำกันหน่อยบอกข่าวดีกันหน่อยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับสำหรับแมตช์นี้
ขณะที่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับก็ดูไทยอุ่นเครื่องแล้วเนี่ยดูเกมหนักของจริงกันนะครับ
นัดที่ ห้า กับออสเตรเลียในบอลโลกรอบคัดเลือกที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
จะประเดิมสนามชิงแชมป์เอเชียครับพบกับเกาหลีใต้
โดยรายการนี้แข่งขันกันที่ประเทศบาเรนนะครับ
ก็เอาสี่ทีมไปเล่นในฟุตบอลโลกนะครับที่ทางเกาหลีใต้จะเป็นเจ้าภาพนะครับ
แต่ว่าเกาหลีใต้เขาเป็นเจ้าภาพไปแล้วดังนั้นเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ทีมที่ห้าอาจจะมีสิทธิ์ในการได้ไป